เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการเนี่ยนะคะ
หลายกิจการโดยเฉพาะร้านตัดผมเนี่ย

คือคนอั้นไว้เพราะว่าผมมันยาว

จนกระทั่งมีการอนุญาตให้เปิดแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้บรรยากาศที่ร้านตัดผมทั่วประเทศก็เลยคึกคักค่ะ
เพราะว่าปิดมาเนี่ยนานเกือบนานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ร้านส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะคะ
แต่บางร้านคือบางทีมันเป็นร้านเล็กเนี่ย

ร้านตัดผมกว่าสิบร้านในซอยลาดพร้าวซอย
ที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะคะ

ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบคอย่างเคร่งครัด
ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้าน
มีการจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าไปในร้าน
การกำหนดให้ลูกค้าต้องต่อคิวด้านนอกนะคะ
รับเฉพาะลูกค้าที่มีการโทรมาจองคิวแล้วเท่านั้น

เขาต้องสวมเฟสชิลแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยด้วย
มีการแบ่งเวลาให้บริการเพื่อจะปิดร้านทำความสะอาด
งดการทำเคมีก็คือการทำสีผมต่าง
เพื่อระบายคนออกจากร้านให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าการทำสีผมคือมันใช้เวลานานสองสามชั่วโมง
แล้วต้องอยู่แต่ในนั้นด้วยมันก็มีความเสี่ยงค่ะ
หนึ่งในร้านที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสัมภาษณ์
ก็บอกว่าแม้ว่าต้องเพิ่มต้นทุนในการทำความสะอาดร้าน
แบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
แต่ก็ยังคงราคาค่าบริการไว้เท่าเดิมนะคะ

ลองฟังเสียงของเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
จริงร้านผมก็ไม่ได้เห็นด้วยว่าจะเปิดเลยอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่า เราแค่อยากทดลองดูมาตรการเฉยนะฮะว่า
มันสามารถไปได้ไหมแล้วก็น้องเขาก็อยากทำงาน
เพราะว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายในการที่ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้นะครับ
ก็เนี่ยนะคะก็เพื่อพยุงเรื่องของลูกจ้างในร้านด้วย
ซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่าบางร้านก็ยังคงสับสนอยู่ว่า

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านตัดผมเก่าแก่ที่เจ้าของร้านอายุมากแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ถูกดึงเข้ากลุ่มหรือสมาคมใด
ก็อาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือคาดเคลื่อนนะคะ
ทำให้ลูกค้าบางรายก็ตกใจเพราะว่า
ในร้านยังปล่อยให้คนเข้าไปรอแล้วก็สามารถที่จะทำเคมี

กังวลครับ กังวลก็คือตอนแรกคิดว่าคงแบบ มากันไม่เยอะ
ไม่คิดว่ามากันรอกันเยอะเหมือนกันฮะ
เพราะปกติตอนแรกคิดว่าจะรอกันข้างนอก นะ
ไปนั่งออกันอยู่ในร้านที่พื้นที่แคบมันก็เสี่ยง

เช่นเดียวกับเจ้าของร้านหมูกระทะและร้านชาบูหลายแห่ง
ก็กำลังสับสนกับแนวทางปฏิบัติเหมือนกัน
เพราะว่าข้อบังคับระบุว่าให้ลูกค้านั่งทานคนเดียว
ห้ามลูกค้าประกอบการปิ้งย่างและลวกอาหารบนโต๊ะ
รวมถึงห้ามร้านที่เป็นลักษณะอาหารที่อยู่นอกห้าง
ที่มีขนาดเกินสองคูหาเปิดทำการ
หลายร้านก็เลยไม่แน่ใจก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่เปิดดีกว่า
ส่วนบางแห่งก็ตัดสินใจเปิดนำร่องไปก่อน
แต่ก็ต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะ
ต้องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มฉากกั้นขึ้นมา
แล้วก็เปิดร้านยอมเปิดให้นั่งโต๊ะคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ไอเดียของแต่ละร้านด้วยนะคะ

ค่ะ แต่เชื่อแน่ว่าหลังจากนี้ทั้งผู้ประกอบการ
เจ้าของร้านต่างเดี๋ยวจะปรับตัวได้

เพราะอย่างที่บอกว่ายังอยู่กับเราอีกนานนะคะโรคนี้